สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยล่าสุดค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
อาจจะให้โค้ชโตยศิริษักยอดญาติไทย

เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยต่อไป
จากการประชุมทีมงานผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยในวันนี้นะคะ

การสรุปผลงานของทีมชาติไทยทุกชุด
รวมถึงการวางแผนการเตรียมทีมชาติไทยในปีนี้ค่ะ
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ก็เปิดเผยแบบเป็นนัยยะนะคะว่า
โค้ชโตยศิริษักยอดญาติไทยและโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ
จะมีโอกาสรับคุมงานทีมชาติไทยต่อ
โดยเฉพาะในรายการที่ไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติลายเส้นของผู้ฝึกสอน

การคุยเรื่องกุญสือคนใหม่ของทีมชาติไทย
ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีก็สามารถตั้งกุญสือได้แล้วค่ะ
โดยจากการตรวจสอบของผู้สื่อข่าวก็พบนะคะว่า
ไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของโค้ชเอาไว้
ส่วนในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สองนะคะ
ซึ่งคาดการณ์ค่ะว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลสี่เศร้า

เรียกมาคุยแค่สองนาทีก็คงจบครับ

ถ้าเป็นรายการใดที่ไม่มีข้อกำหนด
มันก็ไม่แปลกที่เราจะให้โอกาส
ทั้งสองคนได้ทำทีมครับ

ใช้ใคร ก็ต้องให้รางวัลเขา

ขนบธรรมเนียมที่ดีเป็นที่สวยงาม

ยกสมาคมพอใจในผลงานของทีมชาติไทย
ที่ทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
ส่วนอนาคตนายกสมาคมจะเรียกพูดคุยอีกหนึ่งครั้งนะคะ
หากสมาคมให้โอกาสทั้งคู่ก็พร้อม
เพราะว่ามีประสบการณ์การทำทีมมาอยู่แล้ว
แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปด้วย

ฟุตบอลเราถ้าคงไว้ที่ระบบเดิม

เราต้องมีแผนสองนะครับ
เพื่อให้เหมาะสมกับนักเตะที่เรามีอยู่
พี่ลงไปเนี่ยครับ

เพราะว่าพวกเราก็ได้รับประสบการณ์มาแล้ว
แล้วก็ก็สร้างสมประสบการณ์นะครับ
โค้ดมันก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับ

ก็ขอบคุณนักฟุตบอลด้วยนะฮะที่
ที่สร้างความสุขให้คนไทยนะครับ

เราก็เสียดายเหมือนกันนะครับ

มันไปไม่ได้ก็ก็ต้องมา

แล้วก็อย่างท่านที่บอกว่าต้องวางรากฐาน
ตั้งแต่นะตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
ถ้าฐานแน่นผมว่านะฮะ
ทีมชาติไทยก็แข็งแรง